แล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อของชาวอีสานกันนะคะ
ที่จังหวัดกาลสินกับพิธีเลี้ยงปู่ตาพญาหมื่นตื้อ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าหลังจากทำพิธีนี้แล้วเนี่ยนะจะโชคดี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะคะ
ไปกันเลยค่ะสารปู่ตาพญาหมื่นตื้อมหาวิทยาลัยกาลสิน
พื้นที่อำเภอนามนจังหวัดกาลสิน
รองศาสตราจารย์จิรพันธ์ห้วยแสน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยกาลสินด้วย
ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเลี้ยงปู่ตาพญาหมื่นตื้อ
ตามประเพณีฮีดสิบสองครองสิบสี่ของชาวอีสานนั่นเอง
ซึ่งมันเป็นการสืบสารประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม
เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในคุณค่าความสำนึก
และความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการแสดงถึงความกระตันยูกระตะเวที
เราก็ต้องสอนให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่มีความรักความหวงแหน
ในภูมิปัญญาในวัฒนธรรมท้องถิ่นของตัวเองด้วย
มันเป็นการปลูกฝังรากเง่าของเราเอาไว้นะคะ
โดยในการเลี้ยงปู่ตาพญาหมื่นตื้อเนี่ยนะคะก็จะมีเครื่องเส้นไหว้บูชาปู่ตา
ได้แก่น้ำหอมค่ะดอกไม้ทูบเทียนเหล้าโรง
ไก่ต้มหัวหมูผลไม้แบบนี้นะคะ
ซึ่งการเลี้ยงผีการเลี้ยงปู่ตาในครั้งนี้ก็ได้มีพ่อจ้ำ
จ้ำเนี่ยจะเป็นคนทำพิธีบอกกล่าวปู่ตานำเครื่องเส้นไหว้มาถวาย
จากนั้นก็จุดทูปเทียนอธิษฐานจิตขอให้ปู่ตาปกปักรักษา
คณะครูนักศึกษาและชาวบ้าน
หลังจากนั้นก็จะทำการผูกผ้าเจ็ดสีและถวายพวงมาลัย
แล้วก็จะนำเครื่องคาหวานทุกอย่างใส่ลงถาดขึ้นไปถวายปู่ตานั่นเอง
นายดาวเรืองคินคิรีนะคะพ่อจ้ำในพิธีบอกว่า
สารปู่ตาพญาหมื่นตื้อมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ
เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ตามความเชื่อของชาวอีสานพิธีไหว้ปู่ตา
มันเป็นการแสดงความเคารพที่ชาวบ้านทำเป็นประจำทุกปี
โดยเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์
คอยช่วยปกปักรักษาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายในหมู่บ้านขึ้น
และก็ยังขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลอีกด้วย
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะคะคณะครูนักศึกษาและชาวบ้าน
ก็จะนำไก่ที่เส้นไหว้เอาไว้หัวหมูหรืออาหารคาหวานต่างเนี่ย

อ๋อหลังจากขอพิธีขอเข้ามาลาไหว้เรียบร้อย
ถูกต้องลามาเสร็จปั๊บเราก็จะแจกของไหว้มาให้ทานกัน
เชื่อว่านะคะถ้าเกิดได้ทานแล้วจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็จะมีโชคลาภประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่
การงานการเรียนการศึกษาตลอดทั้งปีเลยค่ะ

ใช่ค่ะก็เป็นประเพณีความเชื่ออีกหนึ่งอย่างนะคะ
ที่เขาทำสืบทอดกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้
อย่างที่บอกไปนี่แหละค่ะคุณผู้ชมมันเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก
ในการแบบรักวัฒนธรรมหวงแหนวัฒนธรรมของคนไทย

เพราะว่าเด็กสมัยนี้เราโตมากับยุคที่มันเป็นดิจิตอลหมดแล้ว

เด็กอาจจะหลงลืมวัฒนธรรมประเพณีบางอย่าง
บรรพบุรุษเขาทำสืบทอดกันมา
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนไทยเราเติบโตมากับความเชื่อ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
มันทำให้เราแสดงถึงความกระตันอยู่กระตะเวทีต่อบรรพบุรุษด้วย

ใช่ร่วมมือกันระหว่างชุมชนประชาชน